ส่วนที่ตำบลคลองลึกนะคะเจ้าหน้าที่ไปพบศพชายนิรนามค่ะ
แต่ว่ามีลักษณะสำคัญคือศักดิ์ฮนุมานเต็มกลางหลังเลยนะคะ
นอกจากมีศักดิ์สามสิบสองยอดที่บริเวณต้นคอด้วยที่บอกรายละเอียดแบบนี้
เผื่อว่าใครรู้จักนะคะรวมถึงเป็นญาติของใคร
ไปแจ้งความได้เพิ่มเติมไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สพเมืองชุมพรนะคะ
ที่แจ้งแบบนี้เพราะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองชุมพรค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุชาวบ้านเข้าไปพบศพลอยอยู่กลางคลองม้า
หมู่ที่สองตำบลบางลึกประสานแพทย์และหน่วยกู้ภัยเข้าไปตรวจสอบนะคะ
ซึ่งที่เกิดเหตุอยู่ติดกับสำนักวิปัสสนากรรมฐานวัดชุมพรรังสรรค์พระอารามหลวง
ใกล้สะพานแขวนทางลัดข้ามไปที่ตัวเมืองชุมพร
คนที่ไปเจอเนี่ยเขาไปเจอศพลอยอืดอยู่ในกอผักตบชวากลางคลองเลยค่ะ
หน่วยกู้ภัยสองนายใช้เรือไฟเบอร์ท้องแบนพายลงไป
ใช้ผ้าขาวมัดศพเพื่อจะนำศพขึ้นมาชันสูตรบนฝั่ง
แต่ในช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่นี่เป็นภาพช่วงที่ปฏิบัติหน้าที่นะ
ปรากฏว่าเรือมันโคลงมันเคลงจนทำให้พลิกคว่ำ
แต่กู้ภัยเนี่ยค่ะกำลังโครงเคลงแบบนี้นะคะ
กำลังพยายามห่อศพเอาผ้าขาวไปห่อศพนะ
เรือมันโครงเคลงมากนะคะจนสุดท้ายเรือพลิกคว่ำค่ะ
กู้ภัยไม่ได้รับอันตรายนะคะเนื่องจากคลองปริมาณน้ำ
หรือว่าระดับน้ำมันสูงประมาณคอเท่านั้นเอง

หลังจากนั้นกู้ภัยทั้งสองนายต้องลากทั้งเรือ
ลากทั้งศพขึ้นฝั่งสรุปปลอดภัยนะคะ
จากการชนะสูตรศพเบื้องต้นเป็นเพศชายไม่ทราบชื่อ
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี สูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร
นุ่งกางเกงยีนใส่เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีดำ
สวมรองเท้าที่ข้อมือซ้ายสวมนาฬิกาด้วยนะคะ
ส่วนที่หัวไหล่ขวาหัวไหล่ซ้ายและลำตัวด้านหน้าศักยันต์ลายค่ะ
กลางหลังศักยันต์หานุมานส่วนที่ต้นคอศักยันต์สามสิบสองยอด
เบื้องต้นแพทย์ไม่สามารถชันสูตรศพได้เพราะว่าศพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วนะคะ
คาดว่าเสียชีวิตประมาณ สองถึงสาม วัน จากนั้นเจ้าหน้าที่นำศพ
ส่งโรงพยาบาลเพื่อชนะสูตรอย่างละเอียดต่อไปแต่อย่างไรก็ตามค่ะ
เรื่องต้นสันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะขี่รถจักรยานยนต์ลงมาจากสะพานแขวน
ซึ่งเป็นทางลัดข้ามเข้าตัวเมืองเชื่อมต่อกับถนนคอนกรีตเลียบคลองม้า
เป็นทางโค้งหักศอกพอดีนะคะแล้วอาจจะเสียหลักตกลงไปในคลองนี่แหละ
ซึ่งจะได้ประสานนักประดาน้ำลงดำหารถจักรยานยนต์
ส่วนอีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจมองไว้ตั้งไว้ก็คือประเด็นอาจจะถูกทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพมาโยนทิ้งในคลองนี่แหละเจ้าหน้าที่จะเร่งตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบสวนชาวบ้านใกล้เคียง
เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานหาสาเหตุการตายต่อไปนะคะส่วนใครที่สงสัยว่าเป็นญาติ
เป็นคนรู้จักก็ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สภ.เมืองชุมพรค่ะ